ต้องลอยอังคารถึงจะลอยได้ไกล

จะได้เห็นร่องรอยเกลือน

ตื่นเช้ามานี่ฉันต้องล้างหน้าด้วยน้ำมะพร้าวทุกวันนะคะ

เราอยากร้องอยากแสดงออก

เป็นอะไรอะ ไก่จ๋า ได้
ยินไหมว่าเสียงใคร ร้องได้